ในช่วงแปลกแหวกเอ๊ะนี่นะคะมีนักล่าสมบัติหายที่จะพาเราไปตามหาของที่เราทำหายนะ
แต่จะหายังไงหาได้หรือเปล่าตามจูด้งไปเลยกันนะคะในช่วงของแปลก แหวก เอ๊ะ แปลก แหวก เอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ๊ะชวนงงปนสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
สวัสดีครับอยู่ผมจูด้งในแปลกแหวกเอ๊ะนั่นเองครับ
และตอนนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขานั่นเองครับ
ผมมีนัดกับคนคนหนึ่งเขาทำอาชีพแปลก
แต่อาชีพแปลกที่ว่าคืออาชีพอะไรตามผมมาเลยครับ
คุณผู้ชมครับเดินหามาตั้งนานเหนื่อยมากยังไม่เจอเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะเจออะไรแวบไปดูกันเลยครับ
พี่ครับสวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับ

ครับผมผมแพทย์ครับนักล่าขุมทรัพย์ครับ
ทำไมถึงเรียกว่านักล่าขุมทรัพย์อะฮะ
ก็คือหาของหายแล้วก็หาสมบัติ
สิ่งของที่เขาหาส่วนใหญ่จะเป็นของมีราคา
ของมีราคาของมีค่านะครับ
ว่าจะเป็นคุณค่าทางจิตใจหรือมีคุณค่าด้วยมูลค่าของมันเอง
จุดเริ่มต้นทำไมถึงมาทำอาชีพนี้ฮะ

ตกปลาเสร็จปุ๊บตะกัวที่ตกปลามันหาย
ผมก็เลยไปซื้อเครื่องมาเพื่อจะมาหาตะกั่วตกปลา
หาไปหามาเจอเหรียญเจอทองเจอพระเจอนู่นนี่นั่น

ผมก็เลยเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นมาประมาณสิบปีแล้ว
คือจุดเริ่มต้นคือเราหาของตัวเองก่อน

อันนี้อันนี้คือบนบกรายได้ประมาณเท่าไหร่พี่?
รายได้ก็ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น
ทุกงานมันอยู่ที่ความยากง่าย
แต่ว่าวันนี้มีเคสของหายเหมือนกัน

ก็รอไปลุ้นแต่ว่าเคสนี้หินแน่นอน
เดี๋ยวเราไปดูว่าเคสนี้จะเป็นอย่างไร

ชื่อพี่อะไรครับพี่เอ๋ฮะพี่เอ๋ทำอะไรหายฮะ

พี่เอ๋ครับอันนี้หายนานหรือยังฮะ

โอ้โหต้องบอกเลยว่าเคสนี้เป็นเคสจริงนะฮะ

เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของพี่แพทย์กันนะครับ
เขาจะทำงานอย่างไรครับ
นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดเกิดเหตุและจุดที่เขาทำของหาย

พื้นที่ตรงนี้นะครับก็น้ำมันไม่ค่อยใส
แล้วก็ ขี้เลนน่าจะเยอะนะครับ อืม ฮะ
ก็โอกาสที่จะค้นหาก็การันตีไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ก็ต้องมารอดูว่าภารกิจของเราจะเป็นยังไง

เบื้องต้นเดี๋ยวพี่เขาจะลงไปแบบไม่ใช้ถังก่อนนะฮะ

นี่นะครับตอนนี้เราก็นั่งลุ้นกับพี่เขามา

แล้วก็ใช้สกิลความสามารถหลากหลายมาก

พี่เขาดำไปเขาบอกว่าข้างใต้เนี่ย
โอ้โหต้นมะพร้าวเศษกิ่งไม้เยอะมาก
มันอาจจะใช้เวลาอาจจะพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
แต่ว่าเราก็รออย่างมีความหวังนะครับผม

จนผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว
พี่แพทย์ก็ยังหาไม่เจอเลยล่ะครับ
ซึ่งเคสนี้ต้องบอกว่ายากจริง
เพราะหายมานานกว่าสี่ถึงห้าปีแล้ว
อีกทั้งยังมีซากกิ่งไม้

จนพี่แพทย์ต้องเคลียร์หน้าดิน
และใช้เวลาหาประมาณสองวัน
ซึ่งในที่สุดก็หาพระเครื่ององค์นี้เจอจริงแหละครับ
สร้างความดีใจให้กับพี่เอเจ้าของพระเครื่องเป็นอย่างมาก
รวมถึงตัวพี่แพทย์เองก็ดีใจและภูมิใจมากเลยทีเดียวล่ะครับ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
และนี่แหละครับก็คืออาชีพนักล่าขุมทรัพย์นะฮะ
พี่แพทย์ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ทำอาชีพนี้ฮะ
รู้สึกยินดีครับที่มีโอกาสได้เป็นส่วนร่วม
ตามหาความทรงจำ ตามหาสิ่งที่มีค่าสำหรับเขา กลับคืนมา ครับ อืม ฮะ อื
แต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้บริการให้พี่แพทย์ไปช่วยหาของเนี่ย

ติดต่อใน สาม แพลตฟอร์มนะครับ

และนี่ก็คืออาชีพแปลกหายากที่ไม่ค่อยมีใครทำนะครับ
และต้องบอกเลยว่ารายได้ดีมากเลยนะครับ
สำหรับวันนี้ผมจูด้งและแปลกแหวกเอ๊ะต้องลาไปก่อนแล้ว